บอกไว้ตรงนี้ว่าลุงตู่ตกเก้าอี้นะฮะลุงตู่ไม่ได้เป็นนำ
Number one ของการสำรวจบุคคลแห่งปีครับ เป็นการสำรวจจากทางสวนดุสิตโพลสำรวจความเห็นประชาชนเรื่องที่สุดแห่งปีหลายแขนงนะ
เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัวอย่างหรือ เจ็ดสิบเจ็ด คน เอาแขนงแรกก่อนแขนงแรกคือนักการเมืองชายที่สุดแห่งปี
ท่านพิธาคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
หัวหน้าพักก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่ง
เชือดเฉือนลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ส่วนอันดับสามคือคุณหมอชลนั่นศรีแก้ว

กลัวกลัวลืมกันเอาหน้าให้ดูหน่อยช่วงปีใหม่
ขยับต่อไปดูนักการเมืองหญิงที่เป็นที่สุดแห่งปีฮะ

ท่านอยู่ในแวดวงการเมืองเรียกว่านักการเมืองทั้งหมดฮะ
เบอร์หนึ่งมาเนี่ยแทบจะทิ้งเบอร์สองพอสมควร

ตามมาด้วยพี่ช่อพันนิกาวานิชนะฮะ
ส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือคุณเจรพรสินทุไพร

คุณหญิงหน่อยคุณหญิงสุดารัฐมาเป็นอันดับหนึ่ง
ส่วนผู้ทรงอิทธิพลแห่งปี

คือมันจะมีคดีหลายอย่าง

แล้วพี่หนุ่มก็เหมือนพูดตีแผ่
หลายคนไม่กล้าไปหาพี่หนุ่มในรายการนะกลัว

ขนาดพิมพ์ริพายพี่หนุ่มจะเชิญไปในรายการ

เป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลแห่งปีพี่หนุ่มกัญชัย

จะไม่เป็นที่สุดได้ไงยืนแบบพูดคำว่าลูกชิ้นยืนกินแวบเดียว

ส่วนอีกคนนึงพิมพ์ลี่พายกล่องสุ่ม
กล่องสุ่มเจ้าปัญหาก็เป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกัน
ที่สุดแห่งปีฮะขยับต่อเหตุการณ์ที่สุดแห่งปี
ไม่ต้องคิดเลยโควิดแน่นอน
โควิดมาเป็นอันดับหนึ่งตามมาด้วยเรื่องของการชุมนุมทางการเมืองนะครับ
แล้วก็เรื่องของวัคซีนหนึ่งร้อยล้านโดสตามเป้าหมายลุงตู่
ส่วนความหวังปีหน้า ความหวังปีหน้าอยากให้สถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายครึ่งหนึ่งเลยจากการสำรวจ
ตามด้วยการมีการเลือกตั้งใหญ่ เลือกตั้งใหญ่อะไร เฮ้ย

เดี๋ยวสิต้องเลือกใหม่แล้วไงใกล้แล้ว

มาถึงปีนี้จะเลือกใหม่เหรอ เออปีหกสอง ต้องสองปี

ความหวังในปีหน้าเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจก็อยากจะให้ดีขึ้นด้วย
มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยสถานการณ์เรื่องของโควิด
มันจะสะกิดไปทุกหย่อมย่าจริงนะฮะ
นี่คือเรื่องของที่สุดแห่งปีฮะ
นี่ความหวังในปีนี้ปีหกห้าบอกว่าอยากให้เศรษฐกิจดีขึ้นใช่ไหมคะ ใช่ฮะ